มาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนเลยนะครับ

ช่วงนี้ฟ้าฝนตกหนักนะฮะถนนลื่น

รวมถึงผู้ที่ใช้รถใช้ถนน
ก็ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุในทุกวินาทีนะครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพนาทีที่บิ๊กไบท์เนี่ย
ชนประสานงากับรถกระบะ
ที่รถกระบะเพิ่งจะถอยออกจากเต็นต์วันแรกนะครับ

นักเรียนชายและนักเรียนหญิง
คนขี่บิ๊กไบท์บาดเจ็บสาหัสเลยนะครับ
นี่แหละครับกล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์
ขณะรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ขับอย่างเร็ว
ออกมาจากช่องทางคู่ขนาน
บนถนนสัจกุลเขตเทศบาลนครหาดใหญ่

แล้วก็พุ่งชนกับรถกระบะที่วิ่งสวนมา
แล้วก็ขับกินเลนเข้ามายังเลนขวาสุด
ซึ่งเป็นเลนส์สำหรับรถที่วิ่งสวน
ทำให้นักเรียนชายและนักเรียนหญิง

กระเด็นตกจากรถไปบนถนนเลยนะครับ
นักเรียนหญิงถูกรถเก๋งที่วิ่ง
ตามหลังรถกระบะมาเหยียบซ้ำ

สำหรับคนที่ผ่านไปพบไปเจอกับเหตุการณ์ครั้งนี้
แล้วก็ยังมีรถจักรยานยนต์ที่ขับตามกันมา

คนขับรถจักรยานยนต์คันนั้นก็

หลังเกิดเหตุพลเมืองดีและเจ้าหน้าที่

ล่าสุดนักเรียนหญิงนั้นอาการปลอดภัย
เพราะมีอาการเลือดข้างในสมองกับช่องท้อง

หมอต้องคอยดูแลอาการอย่างใกล้ชิดนะครับ
ด้านของตำรวจได้นำภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานสำคัญ
ประกอบการสอบสวนคดีนี้เพื่อดำเนินคดีกับคนขับรถกระบะ
ซึ่งเพิ่งจะถอยรถออกจากเต็นต์วันแรก
แล้วก็ขับออกมาก็ประสบอุบัติเหตุครั้งนี้เลยนะครับ